คุณผู้ชมฮะตบนี้เพราะรัก

เพื่อนอีกคนก็เลยลงไปหาหอยในคลอง

แล้วก็เลยตบเลยเพราะรักเพราะเป็นห่วง

โทษลงครับ มันเดือดร้อนหมดเลยเลย โอ้โหเต็มเลย อืม
ไป กลับบ้าน

เออ เออไม่ต้อง

ตบกระบานเขาให้นี่
จริงสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนรักกัน
ก่อนหน้านั้นเขานั่งกินเหล้าด้วยกันอยู่
ปรากฏว่ากับแกล้มหมดฮะ
ก็เลยลงไปหาหอยในคลอง
แล้วคนที่นั่งอยู่บนรถก็ลงไปหาหอยในคลอง

ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยบอกกู้ภัย

ชาวบ้านก็ช่วยมากันตามหาตรงนี้
ที่สระบ้านยองคลองยาง

ทีนี้คุณผู้ชมตามหาแล้ว
ตามหาเหล้าไม่เจอสักที

พอกู้ภัยมาถึงช่วยกันเดิน
หาบริเวณรอบไม่พบอีก
คิดว่าคงจมอยู่ในสระแน่เลยคุณ

งมหาในน้ำแล้วแต่จู่ก็มีคนตะโกน

แอบหลับนะฮะแล้วก็ทีนี้
กู้ภัยก็ไปปลุกพานายโยขึ้นกระบะ

เพื่อนรักก็คือนายนินะที่เมื่อกี้เดิน
หาแล้วหาอีกโยแกอยู่ไหนโยแก

ดันไปนอนหลับอยู่ตรงนี้

เองทำให้ข้าหาตั้งนานข้าเป็นห่วงตั้งนาน